มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

จะรักกันแล้วอยู่กินด้วยกันตลอดไป

ให้ผมไปทำบุญถวายสังขทาน

เราเกิดมาเป็นเนื้อคู่กันไม่ได้

ชาติหน้ามีจริงก็ขอให้
เกิดมาเป็นเนื้อคู่กันในชาติหน้า
เขามารอคำสัญญา ใช่ครับ

ผมก็เหมือนเดิมครับมาเล่าให้แม่ฟัง

พาไปทำบุญอาบน้ำมนต์ถวายสังขทาน

คุณกำลังจะบอกว่าเขาก็รอวันคุณตายเหมือนกัน ใช่

ก็ที่มั่นใจก็คือว่า

มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ไปทำบุญกับ

เขาพาเราไปเจออุบัติเหตุ

พาเราไปเจออุบัติเหตุ เพื่อที่ให้คุณเนี่ยเสียชีวิต
ได้ไปอยู่กับเขาตามคำมั่นสัญญาในอดีตชาติ แต่ เขาไม่สามารถที่จะเอาชีวิตผมไปได้

ยังไม่ถึงเวลา แล้วเขาเป็นใคร
อยู่ที่ไหนคุณทราบไหม

แล้วไปเห็นหน้าเขาได้ยังไงครั้งแรก

แต่มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดคือผมต้อง
ปรับปลูกบ้าน ก็คือ

มันไม่มีจัวผมจะต้องทำจัวยื่นออกมา
แล้วก็ตีฝ้า ซึ่งไม้สามง่าม

เขาเข้าบ้านเลยครับ

คือ เพราะที่ผ่านมาเขาก้มหน้าตลอด

ทีนี้พอทำบ้านเสร็จปุ๊บ

ทำงานตามปกติครับแล้วก็เข้าห้อง

แต่มาในสภาพที่เห็นหน้าครับ

กลางกลางกลางผมยาว

แล้วก็ผิวพันธุ์ก็จะผิวสี

แล้วเขาก็บอกว่าเขาพาผมย้อนกลับไป
ในจุดที่ผมสาบานกับเขา

ขวัญเรียมได้ครับ ขวัญเรียม
ประมาณขวัญเรียมก็ไม่ได้นานมากนะ

ทีนี้เขาพาผมย้อนกลับไปดูว่า
ผมกับเขาเคยไปสาบานกัน

ซึ่งสารสารนี้มันอยู่ใต้ต้นไม้

คุณอย่าบอกว่าเป็นขวัญเรียมอะไรอย่างนั้นนะ
คือเขาพาไปแล้วเขาบอกว่าผมกับเขาอะ

เขาบอกไหมว่าคุณเป็นใครชื่ออะไรเนี่ย
เขาไม่ได้บอกครับแต่เขาบอกผมว่าเขาชื่อว่าน

ครับเขาบอกผมว่าเขาชื่อว่าน

กว่าจะหาตัวผมเจอ

สัญญากันที่ศาล

ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นคุณเป็นอะไรเสียชีวิต

แต่ตอนสมัยปสองปหนึ่งปสองประมาณนี้ครับ

ไกลวันมาเป็นคณิง

เขาบอกว่าต่อไปนี้เขาจะมาขออยู่ที่บ้านด้วย

ใช่ครับ มาขออยู่ด้วยที่บ้านเลย

ครับ เออแล้วคุณทำยังไง

มาอยู่ได้ครับแต่อย่าสร้างความเดือดร้อน
ให้คนในบ้าน อนุญาตให้เขามาอยู่ด้วย

รอบสองแล้วก็ใช้คำว่า

ผมทำงานที่บริษัท

ทีนี้พอประชุมเสร็จปุ๊บผมก็ขับรถกลับบ้าน
ทีนี้มีอยู่จังหวะหนึ่ง

ไปถึงบ้านเนี่ยระยะทางประมาณ

ซึ่งมันมีทางโค้งประมาณสี่
โค้ง ผมหลับในโดยที่ไม่รู้สึกตัวเลย
มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือปากทางเข้าหมู่บ้าน

คุณก็บอกว่าเขาขับรถให้คุณด้วย

เพราะถ้าเป็นคนปกติผมการันตีได้ว่า

และทุกครั้งก็จะมีคนเห็นผู้หญิงนั่งรถไปกับคุณด้วย

จนถึงณบัตรนาว
ปัจจุบันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะยังเห็นไหม

ครั้งล่าสุดที่เห็นคือวันนั้นผมขับรถเข้าไปทำงานที่บริษัท
แล้ว ปากทางเข้าบริษัทก็จะมีพนักงานรปภ.
ที่จะคอยตรวจเช็คคนเข้าออกบริษัทครับ

มองในลักษณะที่แบบว่าเหมือนมีคนนั่งอยู่ข้าง

ก็จะมีพนักงานที่เดินผ่านที่รู้จักกันเขาเดินผ่าน

จนกระทั่งมีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาเดินเข้ามาหาผม

ผมพาใครเข้ามาทำงานด้วย

ทีนี้อีกมุมหนึ่งเห็นบอกว่า
ก็ปฏิบัติตัวเป็นแม่บ้านแม่เรือน

บอกผมว่า ปลาเค็มในตู้เย็นจะเสียแล้ว

แล้วเขาก็ผมก็เดินออกมาจากห้อง

มีปลาเค็มอยู่ไหมที่บ้าน ผมก็เลยเดินไปถามคนงานว่าที่บ้านมี
ปลาเข็มไหม เขาบอกว่ามีแช่อยู่ในตู้เย็น

ถ้าไม่ทอดกินวันนี้ มันจะเสียแล้ว

แม่ก็เลยให้คนงานไปเอาปลาเข็มไปเปิดตู้เย็นนะครับ

ก็คือเสีย แล้วแม่เจอบ้างไหม แม่เข้าฝันแม่พ่อพี่สาวบ้างไหม

เขาไม่ไม่ไปให้พ่อกับแม่พี่สาว
คือวันนี้แม่พ่อพี่สาวรู้ไหมว่ามีผีอยู่ในบ้านด้วยเนี่ย

อ๋อคุณพ่อเสียแล้ว ใช่ครับแล้วก็

ทำไมอะ ตั้งแต่ที่ผีไปด่าแฟนคุณอะนะ

เวลาคุณจะนอนบนเตียงเขาก็ยังมานอนอยู่

คือทุกวันนี้อยู่ด้วยกันน่ะ ใช่ครับทุกวันเนี้ยใช้คำว่ามา ผมคิดว่ามาเพราะว่าทุกครั้งที่ผมเดินทางไปไหน มาไหมเนี่ยวันเนี้ย

ผมจะรู้สึกเหมือนกับว่าผมไม่เคยไปคนเดียว
ไม่ได้ลบหลู่นะแต่แบบจริง

เรื่องราวเหล่านี้เราเคยเห็นแบบเป็นความรัก
ข้ามภพข้ามชาติชาติอดีตชาติ

คุณไม่ได้ดูละครแล้วมันมโนเองใช่ไหม?

คือถ้าเหตุการณ์นี้ผมเจอคนเดียว
ผมจะคิดว่าผมเป็นคนมโนขึ้นมาเอง
แต่ ทุกคนที่ เกี่ยวข้องในชีวิตผมเจอกันทั้งบ้าน เจอทั้งบ้าน
แสดงว่าเพื่อนสนิทคุณตั้งแต่สมัยมัธยมปลาย

ก็จะรู้ว่าคุณมีผู้หญิงคนนี้อยู่ด้วย

คุณไม่มีแฟนไม่มีผู้หญิงมานานมาก
แล้วคุณเจรจากับเขายังไงถึงจะยอม

แล้วคุณเจรจาไงเขาถึงยอมปล่อยให้คุณมีแฟน
ใช้คำว่าปัจจุบันนี้เขารอมากกว่า

ผู้หญิงคนที่เป็นคู่ของคุณในอดีตครั้งสุดท้ายที่คุณได้เจอกับเขา

พอทุกวันไหว้ผมจะเรียกนอกจากเรียกชื่อพ่อเรียกชื่อปู่ชื่อย่าแล้วเนี่ย
ก็จะเรียกชื่อพี่เขามารับของไหว้ ที่บ้าน
แต่เวลานอนเขาก็ยังมานอนข้างคุณอยู่

คือผมการันตีได้ว่าทุกคืนนี้ผมนอนไม่เคยรู้สึกว่านอนคนเดียว

คุณผู้ชมชมแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ
เรื่องบางเรื่องฮะไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง

แต่หลายคนที่เขาเคยเจอเหตุการณ์นี้เขาก็บอกว่าก็จะเข้าใจ

มันอาจจะเหมือนละครที่เรานั่งดูกันอยู่ทุกคืนทุกคืนทุกคืน
คำสัญญาบางคำเนี่ยอาจจะพูดแบบว่า
ไม่รู้เราพูดมากี่พบกี่ชาติแล้ว
แต่กับคนบางคนมันมีความสำคัญครับ

เรื่องบางเรื่องมันก็หาคำตอบยากนะพี่เนาะ

คุณก็มีเรื่องราวที่เด็ดอย่างนี้

คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่ใจของคุณเลยวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่นะครับกับมูตัวพ่อมูตัวแม่และมูขั้นเทพในมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่